สนับสนุนโดยใหม่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
ทีมงานทั้งกระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายมั่นคง
รับทราบว่ามา พบผู้ที่เดินทางมาจากประเทศอียิปต์สามสิบเอ็ดคน
และออกจากโรงแรมออกไป
ทางทีมสาธารณสุขใช้ความสามารถทุกอย่างนะครับ
ในการเข้าไปเจรจาแล้วก็ขอตรวจ
Nasopharyngeal swab ที่ว่านี้นะครับ
ก็ได้รับการปฏิเสธในขั้นแรก
ต้องมีการเจรจากันอยู่พักใหญ่
และนำไปสู่การต้องประสานไปยังสถานทูตอียิปต์

เราเคยคิดว่าลูกเรือจะมาลงเฉพาะแค่สุวรรณภูมิ
ปรากฏการณ์ครั้งนี้ไปลงที่อุตภเปาซึ่งเรายังไม่ได้คิดในจุดนี้มาก่อน
ก็ต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นจุดนี้มันเป็นสิ่งที่ดำเนินการมาแล้ว

มาจัดการกันขึ้นมา

คงต้องเป็นเรื่องนี้ที่จะต้องมีการพูดคุยกัน
ตั้งแต่การแถลงของคุณหมอทวีสินเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อวานในช่วงหลังจากที่มีการแถลงข่าว
แล้วก็เป็นข่าวรายละเอียดขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว
ยังมีความไม่กระจ่างอยู่ในหลายข้อมูล
ซึ่งจริงแล้วเป็นข้อมูลที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็ในส่วนของการใช้เวลาตลอดทั้งช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
กลางคืนจนกระทั่งมีการแถลงข่าวอีกรอบ
ในช่วงสายของวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ชมร่วมกันนะคะ

แต่ว่าก็จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่า
ข้อความอย่างนี้นะคะทั้งสองท่านที่พูดออกมาคือข้อความสรุป
ก็คือว่าสบคก็ขอรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

แล้วก็จะมีการทบทวนทั้งหมดสามมาตรการด้วยกัน
รวมใจความสำคัญของสามข้อก็คือว่า
หรือให้สิทธิ์แบบเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มเฉพาะกิจ

ส่วนอะไรที่มีการอนุมัติไว้ไปแล้วเบื้องต้นก็จะชะลอ
แล้วก็หยุดเอาไว้ก่อนหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้น
สองลักษณะนะคะเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่ระยองนะคะ
จากการมาลงของเครื่อง พร้อมกับลูกเรือรวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนนะคะ
ในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็คือลูกสาวตัวเล็กนะคะ
ของอุปทูตซูดานในกรุงเทพมหานครทีนี้ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนต้องการคำตอบมากกว่านี้ก็คือว่า
จริงแล้วการอ้างความรับผิดชอบว่าเป็นคือทั้งสองท่านก็พูดทั้งขอโทษ
ขออภัยเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่คนอยากจะรู้ข้อมูลก็คือว่า
วิธีปฏิบัติที่เกิดขึ้นนี้มันคือความหละหลวมตรงน็อตตัวไหนอะ น็อตตัวไหนนะคะ
เพราะว่าในกรณีเรื่องของการที่เครื่องบินไปลงที่อุตภัว
คุณหมอทวีสินพูดเองนะคะว่า ก็เพิ่งมีอันนี้แหละที่ไปลงที่อุตภาวนะคะ
ทีนี้พอไปลงอุตภัวเสร็จแล้วถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะคะ
สถานทูตเองเนี่ยนะคะจองโรงแรมโดยตรงมา
คำถามก็คือว่าอ้าวแล้ววิธีการประกบวิธีการให้ข้อมูล
วิธีปฏิบัติที่ต้องตรวจสอบเขาเนี่ยถ้ามันไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้แดงขึ้นมาเนี่ย
จะเป็นอย่างไรอันนี้กรณีที่ระยองส่วนอีกหนึ่งกรณีที่กรุงเทพนะคะ
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่ารองอธิบดีควบคุมโรคให้สัมภาษณ์นักข่าว
ข่าวไปทำข่าวกันเต็มเลยนะคะแล้วก็คุณหมอก็มีการพูดถึงบอกว่า
จริงแล้วตรวจพบเชื้อตั้งแต่สุวรรณภูมิแล้ว
แต่ว่าก็ได้สิทธิพิเศษทางการทูตเพื่อที่จะไปพำนักในส่วนที่เป็น
พื้นที่ของสถานทูตแต่ว่าจุดที่เราเห็นแล้วก็ที่นักข่าวไปเนี่ย
ทางภาษาระหว่างประเทศแบบนี้ถือนับรวมว่าเป็น
พื้นที่ของการทูตได้หรือเปล่านะคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันค่ะ
ท่านแรกนั่งในรายการกับเราก่อนนะคะ
อาจารย์เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามนะคะ
เป็นนายก นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมี

จริงอาจารย์ก็เข้าไปทำงานในนามสบคด้วยล่ะใช่ไหมค

คือจริงผมไม่ได้เข้าไปโดยตรงนะในสบค.

ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมองดูข้างนอกเฉยว่า

แต่ว่าผมจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในกรรมการชุดเขาเลยฮะ
เพราะเขาก็ต้องทำโดยคนที่ทำงานประจำ

ในฐานะที่เป็นคุณหมอซึ่ง

คือเอาที่ กรณีกรุงเทพก่อน

แล้วก็ไม่เราก็เราก็คิดคิดเอง
คิดเองว่าเวลาที่เขาใช้สิทธิ์ที่เนี่ย

ต้องมีระบบกำกับติดตามด้วย

เอานะครับคุณมีสิทธิพิเศษทางด้านการทูตนะ

จริงก็คือเราจะต้องส่งคนไปดูด้วย

เพราะว่าคนไม่มากเราไม่ต้องการคนมากนี่ฮะ
ดูซิว่าเขาอยู่ในนั้นจริงหรือไม่

อาจารย์แต่ว่าในค่ะอาจารย์แต่ในกรณีของกรุงเทพเนี่ย
ถ้าเอาตามที่คุณหมอทวีสินแถลงเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ออกจากสุวรรณภูมิแล้วกลับไปที่พักเนี่ย

ที่เจ้าหน้าที่ของไทยมีการแจ้งผลการตรวจว่าเป็นบวก
แต่ว่าอันนี้ก็มีการดำเนินการโดยส่งต่อเป็นเรื่องของสถานทูตนะคะ
ที่ที่ไปรับแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาล
ก่อนจะมีการย้ายโรงพยาบาลในสองวันถัดมา
คำถามก็คือว่าจริงแล้วเอากรณีกรุงเทพก่อนนะคะ
จริงแล้วกรณีกรุงเทพเนี่ยตามประกบนะอาจารย์
ไม่ไม่ได้ห่างนะไม่ได้ห่างแต่แต่คำถามคือ
ไอ้คำว่าสิทธิพิเศษทางการทูตเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ได้คุยกับคนที่เป็น
ข้าราชการประจำที่ทำงานในนามสบคไหมคะว่า
ตอนที่จะอนุมัติกลุ่มบุคคลพิเศษเหล่านี้ออกมาเนี่ย
ที่จริงเขาบอกอย่างนี้แล้วนะฮะที่จริงอาจจะอนุมัติกลุ่มพิเศษ
ทั้งหมดสิบเอ็ดกลุ่มสิบสองกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เขาก็บอกอยู่แล้วว่า
มาตรฐาน New Normal ต้องมีอยู่และต้องสอดแทรกอยู่
ในนั้นประจำนะครับแล้วจะต้องมีการอธิบายและมีการกำกับติดตาม
ไปอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับไอ้การที่รายนี้
อาจจะมีหลุดไปอะไรไปบ้างเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแต่ละที่เนี่ย
อาจจะไม่มีใครคนกำกับผมว่าจริงเนี่ย
ถ้าหากว่ามีแค่หนึ่งหรือสองคนเนี่ยนะฮะแล้วเข้ามาอยู่ไม่นานเท่าไหร่ปั๊บเนี่ย
น่าจะมีคนกำกับติดตามไปส่งไปละหนึ่งคน
อันนี้ก็ทำให้มาตรการต่างที่เราวางไว้ไม่หลุด

มาตรฐานเขาดีอยู่แล้วก็มีระหว่างทางเท่านั้นเอง
อาจารย์แต่สิทธิพิเศษทางการทูตเนี่ยเมื่อ
เมื่อเจอคนที่ติดเชื้อเลยเนี่ยก็ยังต้องให้สิทธิพิเศษเหล่านั้นเหรอคะ คือก็
สิ่งที่พิเศษก็คือก็คือมันก็ไม่แตกต่างตรงไหน
เพราะสิทธิพิเศษก็คือว่าคุณก็สวมหน้ากากอนามัย

คนที่อยู่ข้างก็สวมหน้ากากมาอยู่ห่างสองเมตร
ล้างมือต่างคุณก็อย่าไป

คุณมีมาตรฐานในการปฏิบัติตัวเหมือนกันอยู่แล้ว
เหมือนกันอยู่แล้วเอออันนี้มันจะแปลกนิดหน่อยหรือไง
กรณีที่สองค่ะที่ระยองค่ะอาจารย์
ที่เป็นเครื่องมาลงที่อุตภัว
แล้วก็เกิดเหตุให้คนสามสิบกว่าชีวิตเนี่ย
ได้ออกไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะ

แต่ทีนี้ไอ้ตรงนี้ อันนี้ด้วยความสัดจริง
คือพยายามนั่งฟังคุณหมอทวีสินอยู่หลายรอบ
แล้วก็พยายามฟังแต่ละคนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนี้นะคะ
ในการอธิบายไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศ

ของโรงแรมของห้างสรรพสินค้า

ด้วยความเป็นเอกชนไม่ใช่หน้าที่เขานะคะ
แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเรียนไม่นับในกรณีของคนที่ต้องไปไปตาม
ไปตามเอาตัวไปตามสืบสวนสอบสวนโลกนะคะ

แต่ว่าในการที่ปล่อยให้เข้ามา
ที่ดูแลที่มีการอนุมัติ
แล้วตรงติดตามอันนี้มันต้องเป็นใครคะ
คือที่จริงที่ประเด็นที่สำคัญมากคือเขาปฏิเสธ
คือที่จริงมันมีมาตรการอยู่แล้วในการตรวจอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องอยู่ในอันนี้เป็นหลักการทั่วไปอยู่แล้ว
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยเขาปฏิเสธการตรวจ
ซึ่งอันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้ยอมไม่ได้เลยนะฮะ

บังคับให้เขามีการตรวจอันนี้อันที่หนึ่ง
อันที่สองก็เรื่องที่การจะออกไปตามที่ต่าง

แต่มันต้องอยู่ฝั่งของรัฐนะผมว่าทางฝ่ายนู้น
อาจจะยังไม่ทราบทางฝ่ายที่เป็นอยู่ฝั่งโรงแรม

แต่ฝั่งที่รับเรื่องเข้ามาเนี่ยต้องรู้ว่าใครมาจากต่างประเทศ

และถ้าจะออกไปหรือยังไงต้องมีคนกำกับติดตาม
เอาเอางี้ก่อนนะคะ เอาเอา เอาเอา อันแรกก่อนเอาอันแรกก่อน เออส บคจึงได้รับผิดชอบ
ที่มาลงอุตภาวเนี่ยดูไม่ใช่เรื่องปกติ
ฟังคุณหมอทวีสินก็คือก็ก็เพิ่งมีเพิ่งมี
คำถามก็คือว่าตอนที่อนุมัติกัน
แล้วก็รู้ว่ามาลงอุตภัวนี่มันต้องอยู่ในความดูแลของใครแล้วคะ
ผมว่าอย่างนี้กันเอาเป็นว่าขั้นตอนของการอนุมัติตรงนี้
จะเป็นฝั่งของของฝั่งทหารหรือฝั่งหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสนามบินก็แล้ว
แต่เขาอาจจะขาดการติดต่อประสานงานไปเลยว่า
นี่มาจากต่างประเทศนะต้องเข้ามาตรการเดียวกับที่สุวรรณภูมิ

ว่าเป็นหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบ
ก็คงจะต้องมีการเร่งรัดกำกับติดตามทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงไปให้ได้
ทุกสนามบินนะครับไม่ว่าจะเป็นจากอุตภาวอีกหน่อย
จะเป็นที่ต่างจังหวัดที่ต่างที่ภูเก็ตต่างนี้ต้องมีหมด

อาจารย์ได้คุยกันไหมคะว่าลักษณะที่เกิดขึ้นครั้งนี้
มันเป็นตัวอย่างทำให้เห็นว่าถ้าเตรียมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ย
คือต้องอีกไกลเลยเอาอย่างนี้นะคะ
คือเรื่องความเดือดร้อนของเศรษฐกิจนะคะ
หรือว่าคนที่ทำมาหากินทำอาชีพกับนักท่องเที่ยว

แต่ประเด็นคือว่าก่อนที่จะให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามา
เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจคำถามคือ ถ้ามันมีตัวอย่างแบบนี้แล้ว
ก็เท่ากับว่าเราก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะรับมือเรื่องนี้ถูกไหมคะ
ที่จริงถ้าผมผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่า
มาตรการและก็การทำต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ

คือมันต้องมีคนกำกับติดตามทำให้ได้
ที่จริงเรื่องการป้องกันการแพร่ออกเชื้อ
คือพวกนี้ที่เข้ามาแล้วต้องถือเป็นแบบเป็นกลุ่มที่

คือต้องกักกันตัวหรือไม่จะไปไหนก็แล้ว

แล้วก็ไม่เข้าไปในสถานที่ที่แออัดอากาศ
เข้าใจอันนี้ก็คือวิธีปฏิบัติปกติค่ะ
อาจารย์มีใครส่งสัญญาณ

ว่าสบคเนี่ยมีใครทวงถามไหมว่าต้องเป็นหน้าที่ใคร

ฉันเอาต้นทางต้องเป็นใครที่ตามตามเขา
ผมว่าเขามีเขามีเขาอย่างนี้
ก็สบคเองนี่ผมก็คิดว่าเขาดูแลเขาจะรับผิดชอบ

แล้วผมว่าเข้าประชุมปุ๊บเนี่ยมันมีทุกหน่วยงานอยู่ข้างในฮะ

ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศ

ทุกคนต้องรับผิดชอบไปหมดทุกคนว่าคุณจะต้องดูแลส่วนไหน
คุณต้องจัดจัดการไปใครดูแลสนามบินใครดูแลโรงแรมใครดู
แต่เขาจะต้องมีรายการตอนนี้ถึงได้มีการกำกับติดตาม
กันอย่างใกล้ชิดผมว่าโอเคแต่ผมว่าอันนี้ดีนะ
อาจารย์อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งฟังพร้อมกัน
เดี๋ยวเราจะคุยกับรองผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
แต่ว่าคุยกันในหมวกที่เป็นประธานคณะทำงาน
กันกรองกิจการและกิจกรรม ตามมาตรการผ่อนคลาย

และยับยั้ง การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อโควิด สิบเก้า
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไม่แนะนำตำแหน่งเต็มแล้วนะคะ
สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันกับรองผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
พลเอกนัทพลนาคพาณิชย์นะคะ

กันกรองลักษณะของการผ่อนคลายมาตรการต่าง

รองรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมฝันสวัสดีครับอาจารย์อมร

ค่ะท่านคะดิฉันขอความขอทั้งความรู้ด้วยขอทั้งข้อมูลด้วยค่ะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะเรียนเอากรณีที่ระยองก่อนนะคะ

การที่มีเครื่องบินมาลงที่อุตภัว
แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมซึ่งเป็นของเอกชน

แล้วก็คนที่มาพักเนี่ยออกนอกโรงแรมแล้วก็ไปสถานที่สาธารณะ
คำถามคือว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
สบคแจกแจงได้หรือยังว่า
กลุ่มคนที่มาลงที่อุตภัวเป็นความรับผิดชอบของใคร
ต้องเป็นคนติดตามเขาตั้งแต่มาถึงประเทศไทยคะ
ถ้าจริงแล้วถ้าจะพูดว่าติดตามเนี่ย

การที่เจ้าที่ประจำอากาศยานเข้ามาพักเนี่ย
จะรับผิดชอบกันเป็นช่วง
ครับก็คือตั้งแต่การขอการขออนุมัติ
จนกระทั่งวันที่อากาศยานมาถึง
นะครับก็จะ เจ้าที่ที่ประจำท่ากาศยานอุตภัวก็จะเป็นผู้ดูแล
จากนั้นก็จะส่งเข้าไปยัง โรงแรม
ที่ใช้เป็นสถานที่กักกัน
ซึ่งอาจจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าที่ของสาธารณสุขในพื้นที่ครับ
ตกลงว่าโรงแรมที่เขาพักเนี่ยเป็น state quarantine เหรอคะ เอ่อเป็น
ไม่ได้ครับคืออยากเรียนคุณจอมฝันว่า
โดยปกติแล้วอากาศยานจะบินเข้าบินออกในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา
ทั้งที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมืองแล้วก็ที่อุตภัวร์
โดยธรรมชาติแล้วนะครับเมื่ออากาศยานจอดแล้วนะครับ
นักบินแล้วก็เจ้าที่ประจำอากาศยานเนี่ย
เขาจะเข้าไปพักที่โรงแรมซึ่งเราใช้เรียกว่าสถานที่กักกัน
ซึ่งปกติแล้วเขาจะอยู่ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันนะครับ

ลักษณะเข้ามาเติมน้ำมันหรือว่าปฏิบัติบำรุงเครื่อง
ตกลงที่ดีวารีเนี่ยเป็นสถานที่ที่

คือดีวารีเป็นอะไรต่อระบบการการป้องกันโควิดเข้าประเทศคะ

แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่กักกัน
เพียงแต่ว่าเราทาง ทางทางสายการบินทางสถานทูตอียิปต์นะครับ
ได้ติดต่อที่โรงแรมดีวารีเนี่ยเป็นสถานที่กักกันครับ
สถานที่กักกันเนี่ยคนที่จะเรียกว่าที่ไหนเป็นสถานที่กักกัน
คือรัฐบาลไทยหรือว่าหรือว่าคนที่เข้าใช้บริการคะ
ปกติรัฐบาลไทยครับทีนี้เกิดมันเกิดความคาดเคลื่อนตรงนี้แหละครับ
ที่ว่าสถานทูตอียิปต์เขาได้ประสานใช้สถานโรงแรมดีวารีนะครับ

ซึ่งจริงๆสถานที่เดวารีเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเห็นชอบนะครับ
ให้เป็นสถานที่กักกันเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่กักกันนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดเหตุดีวารียังไม่ใช่โรงแรมที่อยู่ในลักษณะเป็นสถานที่กักกันโดยรัฐบาลถูกไหมคะ

คำถามคือว่าการเข้าพักที่ดีวารีเนี่ยถูกจัดการโดยสถานทูตอียิปต์ถูกต้องไหมคะ

แล้วใครเป็นคนรับรู้ว่าสถานทูตอียิปต์จองโรงแรมนี้ให้คนของเขาพักในในประเทศไทยคะ เอ่อ คงเป็นหน่วยคณะเจ้าที่สาธารณสุขใน
พื้นที่นะครับที่เพิ่งรับทราบนะครับเมื่อเมื่อมีการเดินทางเข้าไปถึงซึ่งปกติแล้วนะครับ โรงแรมที่ กักกันสำหรับเจ้าที่ประจำอากาศยานเนี่ยจะไม่ใช่ state quarantine เหมือนกับ กรณีทั่วๆไปเพราะว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างที่ให้คุณจอมขวัญเข้าใจนะครับ

เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราเราไต่กลับไปที่ของเดิมก่อนนะคะ
คือถ้าตามข่าวเนี่ยการที่เครื่องบินลำนี้จะมาถึงประเทศไทยเนี่ย
เขาติดต่อผ่านทางสถานทูตอียิปต์แล้วสถานทูตอียิปต์เนี่ยติดต่อมาทางกระทรวงการต่างประเทศถูกต้องนะคะ

กระทรวงการต่างประเทศติดต่อไปที่กองทัพอากาศไทยเพราะว่าเป็นเรื่องของน่านฟ้าไทย
ทัพอากาศเป็นคนอนุมัติว่าเข้าน่านฟ้าไทยได้ถูกต้องนะคะ

พอเข้าน่านฟ้าไทยเสร็จแล้วใครเป็นคนเลือกว่าให้ลงที่อุตภัวคะ
การบินพลเรือนครับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับ
สำนักงานการบินพลเรือนเป็นคนเลือกเพราะอะไรถึงเลือกที่อุตภาวคะ
มีเหตุผลสองประการครับประการที่หนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นเครื่องบินทหารครับ
ก็เลยให้มาลงที่ท่าอากาศยานอุตภเปานะครับ
ประการที่สองก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็ปัจจุบันก็การ มีเครื่องที่คับคั่งอยู่บริเวณสนามบินอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นการ ใช้ ให้ระบายเครื่องไปยังท่าอากาศยานอุตภเปาบ้างครับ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

เข้าไปที่ดีวารีเนี่ยนะคะทางเจ้าที่สาธารณสุข อาจจะไม่จำเป็นต้องมาเจอหน้ากันก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่า จำเป็นต้องมาเจอหน้ากันเพื่อชี้แจงข้อปฏิบัติคะ ใช่ครับ เอ่อจะมีเจ้าที่จากท่าสนามบินอุตภเปาเนี่ยเขาได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นการเข้า พักนี่ก็ก็อาจจะมีการมาตรวจบ้าง มาเยี่ยมบ้างอะไรทำนองนี้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ประจำที่โรงแรม ค่ะ
มีงานเดียวนะคะเอ่อแล้วการที่คนของเขาออกจากโรงแรมไปเนี้ยจังหวะที่จะออกจากโรงแรมไปที่สาธารณะเนี้ยมันมันต้องเป็นใครคะที่ที่คอยระแวดระวังว่าเอ๊ะหนึ่งเมื่อเขารับรู้แล้วเนี้ยเขาจะทำหรือไม่ทำเมื่อเขาไม่ทำใครจะเข้ามาอย่างน้อยก็คือเขาก่อนนะคะหรือว่าพอไปแล้วกลับมาแล้วเนี้ยใครต้องเป็นคนรู้คนแรกคื

จะเข้ายับยั้งได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมระหว่างทางหรือว่าในห้างสรรพสินค้าถูกไหมคะ ถูกต้องครับ แต่ว่านี่ไปจนกระทั่งกลับมาถึงนะคะถึงจะมีการมาขอตรวจดิฉันเข้าใจถูกไหมคะลำดับเวลาถูกนะคะท่าน ผมผมตรงนี้ผมผมยังยังไม่ทราบข้อมูลจากชุดสอบสวนที่ลงไปในพื้นที่นะครับเพราะว่าผมอยู่ที่สบคนี่ชุดสอบสวนกำลังสอบสวนอยู่ในพื้นที่ครับ อ่าทีนี้คำถามก็คือว่าดิฉันขอความรู้เพิ่มเติมนะคะว่าการที่เครื่องบินลำ
นี้มาแวะที่ประเทศไทยแล้วไปจีนแล้วกลับมาอยู่อีกนิดหน่อยแล้วก็กลับเนี่ยคือคือทำไมถึงเลือกประเทศไทยที่จะมาแวะคะ ก็เป็นจุดที่ปกติแล้วเขาก็มาโดยตลอดครับเพราะว่าจากปากีสถานเส้นทางเขาจะมาปากีสถานแวะที่อู่ตะเภาแล้วไปจีนแล้วจากกลับจากจีนก็แวะอู่ตะเภาแล้วกลับไปปากีสถานครับก็เป็นเส้นทางปกติที่ผมได้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับก็เป็น ปกติ ครับ ค่ะ ท่านก่อนที่จะมีเที่ยวบินนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มีลัก
ณะแบบนี้จากอียิปต์เหมือนกันไหมคะท่าน เอ่อ ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ แล้วหลังจากที่สบคตัดสินใจว่าอีก เจ็ดแปด เที่ยวบินที่ว่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้ให้ยุติไว้ก่อน อันนี้มีการชี้แจงกันแล้วทางฝั่งอียิปต์เข้าใจไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเหตุใดถึงต้องไประงับเขานะคะ เข้าใจครับทางสถานทูตอียิปต์เข้าใจแล้วก็ได้แสดงความเสียใจต่อ
กรณีเรื่องของที่ระยองแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวมาที่กรุงเทพค่ะที่กรุงเทพตกลงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะท่านเพราะว่าจากข่าวเนี่ยนะคะเห็นเป็นคำให้สัมภาษณ์เป็นคำให้ข่าวของทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคว่าจริงๆแล้วมีการตรวจพบตั้งแต่ที่สุวรรณภูมิแล้วว่าน้องเก้าขวบเนี่ยนะคะเธอมีเชื้อโควิดแต่ว่าก็ได้สิทธิพิเศษทางการท

ก็คือไม่มีอาการ แล้วก็ได้ทำการสวอปนะครับ แต่เนื่องจากเด็กเนี่ย งอแงนะครับเนื่องจากเด็กเก้าขวบแล้วเขาป่วยอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยให้กลับไปฟังผลที่ที่หน้าที่พำนักของของทูตนะครับ ค่ะ ท่านรองคะตกลงเด็กมีอาการหรือไม่มีอาการคะ อาการหมายความคำว่าติดเชื้อนี่คือติดเชื้อก็ติดเชื้อนะครับ มีอาการก็ก็มีอาการครับ

ทั่วไปครับโรคปอดเป็นโรคทั่วไปครับ หลังจากที่ให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะคะวิธีปฏิบัติของคนกลุ่มนี้ก็คือว่าต้องไปอยู่สถานที่ซึ่งเป็นของสถานทูตถูกไหมคะ ถูกต้องตามตามหลักการต้องเป็นอย่างนั้นครับ นินิยามนิยามของสถานทูตเนี่ย หมายถึงสถานที่ทำการที่ทำงานของนักการทูตของประเทศต่างๆหรือหมายรวมถึงที่พักของทูตข้าราชการประจ

ต้องรอผลการสอบสวนอยู่นะครับ ว่าเพราะเหตุใดก็คือตอนนี้ทราบแต่รูปการที่ออกมานะครับ อยู่ระหว่างการสอบสวนของคณะคณะสอบสวนโรคครับ
เรียนฟังจากคุณหมอทวีสินเนี่ยนะคะทราบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้โทรกลับไปแจ้งผลการตรวจว่าเป็นบวกคือเป็นโควิดในเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ
คำถามก็คือว่าจริงแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เองถ้าสงสัยสามารถที่จะกักตัว เด็กหรือว่าครอบครัวเอาไว้เพื่อรอผลที่สุวรรณภูมิก่อนได้เลยไหมคะ
คือตอนที่ตรวจเนี่ยยังไม่ทราบนะครับคือที่ทราบเนี่ยกลับไปแล้วนะครับ
เข้าใจค่ะแต่ว่าที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือท่านทูตนะคะ
คุณพ่อใช่ไหมคะที่บอกเจ้าหน้าที่ว่ามีอาการของปอดบวมถูกไหมคะ
ครับ ค่ะซึ่งถ้าถ้ามาจากต่างประเทศมีอาการในลักษณะนี้
แม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกแล้วก็สังเกตได้ด้วยตาแต่ว่าคุณพ่อของน้องเป็นคนบอกเองเนี่ยนะคะ
เป็นไปได้ไหมคะที่เจ้าหน้าที่จะตัดสินใจใช้อำนาจในการกักตัวไว้ที่สุวรรณภูมิเพื่อรอผลตรวจ
ซึ่งก็โทรมาแจ้งหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ครับ แต่ว่าจะทำให้เกิด
ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นระหว่างประเทศไหมคะนี่เป็นเหตุผลไหมคะ
ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตัดสินใจใช้อำนาจนี้ได้นะคะ ครับคือคงยังยังไม่เอ่
ลักษณะทำนองนั้นครับแต่แต่ไม่ได้ใช้เรียกคำว่าความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นครับ
ก็คือในเรื่องของในมาตรการทางการทูตนะครับในเรื่องความสัมพันธ์นะครับ
ทำให้ ก็ในเมื่อในสถานการณ์ขนาดนั้นนะครับเด็ก
ซึ่งเป็นเด็กเก้าขวบแล้วก็พอผ่านการสวอปก็เกิดอาการงอแง
ก็เลยทางเจ้าที่ก็ให้ไปรอฟังผลที่สถานทูตนะครับ ค่ะท่านรองคะ
เอ่อถ้าถ้าเรานับจนถึงตอนนี้นะคะสองกรณีนี้
คือแน่นอนเราทราบตรงกันนะคะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะแต่ทีนี้เมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วเนี่ย
สองสามข้อที่ออกมาจากสบค หลายๆเรื่องที่จะต้องมีการระงับ
หลายเรื่องที่จะต้องมีการพิจารณาทบทวนกันใหม่เนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าสิ่งที่จะเป็นไปได้คือ
จะไม่ได้มีการให้สิทธิพิเศษหรือสิทธิที่มีความแตกต่างกันของแต่ละกลุ่มบุคคล
อีกต่อไปแบบนี้หรือเปล่าคะ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ก็อยากจะเรียนคุณจอมฝันเรียนท่านอาจารย์อมรว่าเอ่อ
ในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
เรื่องมาตรการทางการทูตหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
เราก็จะมักจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตรประเทศที่มาบ้านเรา
หรือว่าของฝ่ายเราที่จะไปต่างประเทศนะครับเราก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เพราะฉะนั้นในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการที่เราใช้ดำเนินการเนี่ย
เราจึงใช้ใช้ลักษณะของการให้เกียรติแต่ในเมื่อผลการปฏิบัติใน เท่าผลการปฏิบัติในห่วงที่ที่เราได้พบ
เมื่อเหตุการณ์ที่วันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยครับทำให้เราพบว่านะครับ
มาตรการผ่อนคลายที่เราใช้นั้นนะครับ มีบางส่วนได้ถูกละเลย บางส่วนได้ถูกละเมิด
เพราะฉะนั้นเราจึงยกเลิกนะครับแล้วก็มาทบทวนแล้วก็กำหนดมาตรการใหม่
ที่ทำให้เกิดความรอบครอบครับ ค่ะท่านรองผู้บัญชาการคะ
ขอบพระคุณท่านมากเลยที่ให้เวลาในการให้ข้อมูลขนาดนี้นะคะขอบคุณท่านค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอธิบดีกรมสารนิเทศ
และโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะคะอธิบดีเชิดเกียรติอัฐากรค่ะ
ธิบดีสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ ค่ะอธิบดีค่ะ
วิธีปฏิบัติของของลูกสาวท่านทูตเนี่ยนะคะท่านอุปทูตเนี่ยนะคะ
วิธีปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ยตกลงแล้วเมื่อ ออกจากสนามบิน
ต้องไปอยู่ในสถานทูตเท่านั้นใช่ไหมคะ คือเอ่อตามข้อกำหนดนะฮะ
ที่ได้ระบุเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดูแลคณะทูตแล้วก็บุคคล
องค์การระหว่างประเทศนะฮะซึ่งจะต้องเป็นไปตาม เอ่อ
ข้อกำหนด ที่สิบสองนะฮะ ซึ่งในข้อกำหนดระบุว่าให้ไปยัง
ที่พักนะฮะตามที่ได้กำหนดครับผมแต่การเป็นการที่พักในที่ทางสถานทูตอ่า
ดูแลครับ ที่พำนักที่สถานทูตดูแลแปลว่าสถานที่เหล่านี้ต้องมีการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการกับสถานทูตนั้นๆในประเทศไทยใช่ไหมคะ
คือถ้าหากเป็นกรณีของท่านทูตเองนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือว่าจะไปอยู่ที่เอ่อ
ทำเนียบท่านทูตนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ทางทางการนะครับ แต่ว่าในส่วนของอ่า
เจ้าที่การทูตอื่นๆก็จะไปอยู่ตามที่ที่เป็นที่พักนะฮะซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะได้มีการเช่าที่ไหน
แต่ถึงอะไรก็ตามก็ได้มีการแจ้งต้องมีการแจ้งให้ทางเรารับทราบครับ ตกตกคือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะ
มันจะมีที่พักที่เป็นบ้านพักที่ซอยสวนพลูกับที่คอนโดมิเนียมที่สุขุมวิทย์เนี่ยนะคะ
ทั้งสองแห่งนี้นับเป็นสถานที่พำนักของอุปทูตอย่างเป็นทางการไหมคะ คือบ้านเขาเองจริงๆอยู่ที่คอนโดครับ
ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุครั้งนี้แล้วเนี่ย
หลังจากมีการตรวจพบเชื้อ เราก็ได้แสดงความห่วงใยว่าการสภาพความเป็นคอนโดอาจจะไม่ค่อยเหมาะ
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเสนอที่จะมาอยู่ที่บ้านที่เป็น ที่พักของท่านทูตนะฮะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ไปตรวจแล้ว ซึ่งเป็นลักษณะของบ้านพักจะมีความ ดูแลได้ดีกว่าครับผม
ก็เลยจึงได้ ได้ย้ายมาในส่วนของครอบครัวของน้องที่มีติดเชื้อนะครับ ค่ะ
ท่านท่านคะตกลงบ้านพักที่ซอยสวนพลูเนี่ยเป็นของเอกอัครราชทูตหรือว่าเป็นของอุปทูตคะ เป็นของเอกทูตครับ
แปลว่าถ้าเป็นของท่านอุปทูตเองซึ่งลูกสาวท่านป่วยเนี่ยนะคะคือที่พักของท่านคือที่คอนโดที่เดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับ เท่ากับว่าถ้าออกจากสุวรรณภูมิแล้วการที่จะกลับไปที่คอนโดอันนี้ถือว่าถูกต้องใช่ไหมคะ
คือโดยโดยตามระเบียบปัจจุบันนี้ใช่ครับ เพราะว่าถือว่าเป็น ถิ่นพำนักของท่านครับ
ค่ะ ท่านท่านอธิบดีคะดิฉันได้ได้ฟังจากข่าวเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่า ท่านรองอธิบดี กรมควบคุมโรคนะคะ
บอกว่ามีการตรวจพบเชื้อตั้งแต่อยู่ที่สุวรรณภูมิแล้ว
ข้อที่จริงเป็นยังไงคะ คือหลังจากที่ได้มาที่อ่า
ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะก็ได้มีการตรวจอ่า
Test นะเป็นลักษณะของ swab test นะฮะหรือที่เรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะฮะ
ซึ่งตัวนี้เป็นการตรวจ หา ปลอดเชื้อ โควิด
ซึ่งได้ตรวจที่สนามบินนะครับแล้วหลังจากนั้นอ่า
จะต้องรอแล้วก็ รอฟังผลนะครับเมื่อทราบผล
เขากลับไปที่พักแล้วก็ได้แจ้งให้เขาทราบนะครับดังนั้นเนี่ย
เขาก็ได้รับแจ้ง ว่ามีผลเป็นบวก
จึงได้นำเด็กหญิงคนนี้เนี่ย ไปยังโรงพยาบาลครับผม
ทีนี้ อยู่ที่ อ่าท่านอื่นนะฮะก็คือเอ่อ
คนในครอบครัวจะทำอย่างไร ก็จึงได้นำมากักตัวนะครับ
ในบ้านพักที่เป็นของของสถานทูตครับ ค่ะขออีกนิดเดียวนะคะท่าน
ในในกรณีนี้เนี่ยนะคะคือจริงจริงแล้วเอ่อ
จากที่ท่านรองพบทบบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าจริงแล้วมีอาการอยู่แล้ว
ตัวคุณพ่อทราบอยู่แล้วว่าลูกสาวมีอาการด้านปอดเนี่ยนะคะ
คำถามคือ ถ้ามีลักษณะต้องสงสัยเช่นอาจจะมีประวัติผ่านบางสถานที่
ที่อาจจะติดเชื้อได้หรือว่ามีอาการที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับโควิดได้
ณที่สนามบินเจ้าหน้าที่สามารถใช้อำนาจทางสาธารณสุขหรือ
อำนาจในการเฝ้าระวังโควิดเนี่ยแล้วกักตัวเพื่อรอผลการตรวจได้ไหมคะ
หรือไม่สามารถทำได้กับนักการทูตเลยคะ อ๋อได้ครับเพราะว่าจริงจริง
แล้วถ้าหากปรากฏอาการว่าตรวจแล้วมีผลบวกเนี่ย
ก็ต้อง มีการที่จะกักตัวเพื่อนำไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยตอนที่ช่วงที่อยู่ที่สนามบิน
ยังไม่ได้ตรวจเจอ อ่าผมขออนุญาตเรียนว่าก่อนที่เขาจะขึ้น
จริงแล้วเนี่ยทางเขาก็ได้มีการตรวจตรวจโรค
แล้วตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เห็นอาการนะครับก็เลยได้ไปพักที่คอนโด
แล้วก็ เก็บตัวอย่างส่งตรวจห้องห้องปฏิบัติการซ้ำในวันเดียวกันนะครับ
ซึ่งได้พบว่าสมาชิกหนึ่งคนในครอบครัวนี้พบเชื้อครับ
ก็ได้แจ้งให้เข้าพักในโรงพยาบาลทันทีครับ ค่ะแต่ว่าถ้าต้องสงสัยที่สนามบิน
เจ้าหน้าที่ซึ่งตรวจอยู่ตรงด่านหน้าสามารถใช้อำนาจในการให้รอผลอยู่ที่สนามบินได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับ ขอบคุณท่านอธิบดีค่ะ ครับผมครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ
อาจารย์อมรคะตอนแรกจะให้อาจารย์ปิดท้ายแต่ว่าหมดเวลาแล้วจริง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันใหม่แต่ไม่อยากได้คุยกันใหม่เพราะ
อย่าคุย มันจะต้องมีกรณีนะคะอาจารย์ค่ะวันนี้สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีนะคะ